เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือของลับ
ต้องเก็บเอาไว้ครับแต่นี่เอามาแจก

กระบะขับมามอเตอร์ไซค์จี้จี้จี้
สุดท้ายพอกระบะชะลอเบรกมอเตอร์ไซค์ชนแล้วมอเตอร์ไซค์สลบเลยค่ะ
มีแต่มอเตอร์ไซค์ ใช่คือมอเตอร์ไซค์พุ่งแล้วมาชน
ล้านแล้วนะแต่ตัวคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยคือร่วงอยู่ตรงนี้แล้วหมดสติเลยคุณผู้ชม โอ้ยเห็นไหมมอเตอร์ไซค์มันยังไปต่อแล้วดูสภาพสิคนขี่มอเตอร์ไซค์คน
เข้าใจแล้วไอ้ที่ว่าแจกของลับมาตลอดทางมันเป็นไง เนี่ยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นค่ะ
กับรถกระบะรถกระบะสีแดงแล้วมันเป็นอะไรอะ
ที่บอกว่าแจกของลับคือเขาคงมีปัญหากันนั่นแหละจุดตรงนี้บอกก่อน
บอกพี่กัดก่อนอยู่ตรงแยกไฟแดงบางทรายที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
คนเจ็บคนขี่มอเตอร์ไซค์นี่กู้ภัยมาแล้วนายนฤชนตันสิริเศษ
อายุห้าสิบหกปีค่ะแหมขี่มอเตอร์ไซค์มาอย่างเร็วแล้วนี่
ชนท้ายกระบะแดงคันนี้ ใช่แล้วรถมอเตอร์ไซค์เขาก็ถลายไปใช่ไหม ฟอร์ดเรนเจอร์เนี่ยนะ
ตัวเขาอยู่กับพื้นถนนเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์พุ่งขึ้นทางเท้า
ชนข้าวของชาวบ้านละเนละนาดเลยอุ้ยนี่เขาทำถนนอยู่นี่อืม
ใช่ค่ะเขาซ่อมถนนอยู่ชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนจะเกิดเหตุนะคนขี่มอเตอร์ไซค์มีปัญหากับกระบะแดงนั่นแหละ
มีปัญหากันมาตั้งแต่โน่นแยกไฟแดงเฉลิมชัยแล้ว
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่กวดกระบะมามอเตอร์ไซค์ขี่ตามขี่จี้
ด่าแจกของลับเสียงดังมาตลอดทางเลยกรวยกรวยกรวยกันมาตลอดเลย
ตลอดหนึ่งกิโลค่ะ นึกว่าตะโกนของลับของลับของลับ
ไม่ใช่ เออ ทีนี้พอมาถึงแยกจุดตรงนี้ ไม่ใช่นะ อ๋อ
มันเป็นไฟแดงพอดีไงกระบะก็ลดความเร็วสิ
แต่มอเตอร์ไซค์เบรกไม่ทันก็ชนท้ายเต็ม

นี่เขาขี่ผ่านผ่านเส้นนี้ไปได้ยินเสียงอะไรไหม ก็ได้ยินแต่มอเตอร์ไซค์ให้คำเดียว เหรอสรุปแล้วมอเตอร์ไซค์ไปด่าเขาเอง ใช่ประมาณนั้นแต่ไม่รู้ว่าเกิดเหตุมาจากตรงไหนนะแต่เห็นไล่กันมาเพราะว่าคนข้างหลังเขาก็เหมือนนั่งอยู่หลังกระบะ ใช่กระบะคันแดง ชนท้ายนะเจ๊ไม่รู้เพราะว่า อ๋อด่าคนข้างหลัง แล้วก็ไปชนท้ายเขาเองอะนะ
เขาเลยไปแล้ว เขาขับมาไล่กันมาเร็วไหมครับเจ๊ที่เห็น
ก็เร็วนะมอเตอร์ไซค์เขาขับเร็วอยู่นะ

รู้แล้วพี่น้ำแข็งคือเขาเห็นว่าอีกคันเนี่ย
เหมือนจะมีอะไรติดคอบอกคายคายให้คายออกมา
แน่ใจว่าสละอาใช่ไหม ทางด้านนี้ ดูปาก อ่าถ้าถ้ามุด

เดี๋ยวจะได้สอบปากคำหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป

เราไปแจกของลับเขาจริงเปล่า เอายังไงนะก็

แล้วก็อย่าไปทำแบบนี้อีกนะครับ

คือคำพูดบางคำมันเป็นคำติดปาก
คุยกับเพื่อนคุยกับคนรู้จักมันโอเคไง